เหตุของการกราดยิงที่โคราชจำได้ไหมครับ
จากคลั่งกราดยิงที่ห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันที่โคราช
แล้วก็ทำให้ตำรวจหน่วยอรินทราชสองหกเสียชีวิตสองนาย
ทีนี้นะครับทางในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ต้องมีการจัดการศพ
ข้าราชการที่เสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่
โดยทางสังกัดฝ่ายชาปนกิจสงเคราะห์ของสตชจะเป็นผู้ดำเนินการ
ก็เหมือนว่าเบิกเงินหลวงแล้วเอาไปจัดการศพให้กับผู้เสียชีวิต
ในกรณีเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่
แต่ทีนี้ครับมันมีกรณีที่เพจดังแฉออกมา
บอกว่าตำรวจยศพันธ์ตำรวจตรีของสังกัดฝ่ายชาปนกิจสงเคราะห์
ของสตชสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
เอาเงินหลวงมาแล้วแต่ไม่ได้เอาเงินหลวงนั้น
ไปจัดการงานศพให้กับตำรวจหน่วยอรินทราชสองหกที่เสียชีวิต
จนเกิดเป็นการร้องเรียนขึ้นมา
เพราะว่ากรณีเพจเฟซบุ๊กอยากดังเดี๋ยวจัดให้ วี พลัส
เปิดเผยข้อมูลบอกว่ามีผู้ประกอบการ
ข้าราชการตำรวจระดับสารวัตร
ที่ดูแลการจัดงานชาปนกิจตำรวจหน่วยอรินทราชสองหก
ที่เสียชีวิตจากเหตุกราดยิงเทอร์มินอลทเวนตี้วันโคราช
ตำรวจนายนี้ยักยอกเงินเงินอะไรบ้างล่ะคุณเงินค่าสังขพันธ์ค่าดอกไม้ค่าพวงกรีดค่าลงศพค่าอาหารในการจัดงานก็เหมือนเวลาจัดงานศพทั่วไปนะ
จะมีค่าใช้จ่ายอะไรต่างจริงแล้วในส่วนของฝ่ายชาปนกิจสงเคราะห์ของสตช.
ต้องออกเงินให้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ไปซื้อของพวกนี้
โรงศพดอกไม้อาหารพวงกรีดเนี่ยแล้วก็เอาไปให้กับผู้ประกอบการ
หรือว่าร้านค้าที่เขาขาย สินค้าพวกนี้นะ
แต่ทีนี้ตำรวจนายนี้เบิกเงินหลวงมาแล้ว
แต่ไม่เอามาจ่ายให้กับผู้ประกอบการ
เรื่องนี้พอถูกแฉถูกแชร์ออกมาโอ้โหเป็นเรื่องใหญ่สิครับ
รับผิดชอบในส่วนของวัดตรีทศเทพนะครับ
ก็จะมีหน้าที่ในการควบคุมดูแลการดำเนินงานชาปนกิจสถาน
ขออภัย ชาปนสถานรวมถึงเรื่องของการเก็บเงินส่งเงิน
บำรุงการใช้ชาปนสถานให้กับทางสำนักงบประมาณและการเงิน
แต่ต่อมาทางพันธ์ตำรวจตรีธีธดลไม่ส่งเงินตามระเบียบ
จริงแล้วนะฮะในการตรวจสอบเรื่องนี้แล้วนะฮะทางรองโฆษกสตชบอกแบบนี้นะครับ
โดยข้อกล่าวหาที่กล่าวหาต่อพันธ์ตำรวจตรีธีทดลก็คือไม่ได้นำเงิน
ส่งเงินรายได้งานชาปณสถานและไม่ได้มาปฏิบัติหน้าที่
ตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายซึ่งผลการตรวจสอบข้อเท็จจริง
พิจารณาแล้วเห็นว่าพฤติการของผู้ถูกกล่าวหาคือพันธ์ตำรวจตรีธีธดล
เป็นการกระทำอันเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการอย่างร้ายแรง
เห็นควรตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบวินัยร้ายแรงด้วยนะครับ
ส่วนกรณีที่พันธ์ตำรวจตรีธีธดลได้ติดต่อผู้ประกอบการ
เพื่อจะสั่งซื้อสินค้าอย่างที่บอกไป
ไม่ว่าจะเป็นโรงศพดอกไม้อาหารพวงกรีดเครื่องสังขพันธ์ต่าง
ไปใช้ในการจัดการงานศพให้กับตำรวจหน่วยอรินทราชสองหกนั้น
แล้วปรากฏว่าพันธ์ตำรวจตรีธีธดล
ไม่นำเงินไปชำระให้แก่ทางร้านค้าหรือผู้ประกอบการนั้น
เบื้องต้นก็ได้รับรายงานจากสนชนะสงครามนะครับว่า
มีผู้เสียหายคือร้านค้าเขาเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้แล้วสามราย
โดยได้ดำเนินคดีในข้อหายักยอกทรัพย์
ซึ่งขณะนี้พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างสอบสวน
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
ทั้งนี้การกระทำของพันธ์ตำรวจตีธีธดลเป็นเรื่องของบุคคลเป็นเรื่องส่วนบุคคล
ไม่เกี่ยวกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

โดยฝ่ายชาปนกิจสงเคราะห์ได้มีการอนุมัติเงินไปแล้ว

แต่พันธุ์ตำรวจธีธดลเอาเงินไปใช้จ่ายอย่างไร
ก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบถือว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคล
แต่ถ้าตรวจสอบก็ถือว่าผิดวินัยเหมือนกันนะฮะ
ขณะที่ทางด้านของพันธ์ตำรวจตรีธีธดลเอง

ก็บอกว่าตอนนี้เครียดมากเหมือนกัน
พยายามหาเงินมาชดใช้ให้
เพราะเงินเดือนตำรวจต้องใช้ในการจ่ายหนี้สินอื่นอยู่
ตอนนี้ก็ถึงกับขนาดประกาศขายที่ดินที่บ้านเกิด
เพื่อนำเงินมาชดใช้ให้ร้านค้าต่างที่ได้ไปซื้อของมา

นอกจากนี้ได้ทำเรื่องกู้เงินสหกรณ์ตำรวจ
แต่ไม่ได้รับการอนุมัติเพราะอยู่ระหว่างถูกตั้งกรรมการในการสอบสวน
แล้วก็มีการขอโทษไปถึงร้านค้าต่างที่ทำให้เดือดร้อน
ซึ่งมีร้านค้าที่ตัวพันธ์ตำรวจตรีธีธดลยังไม่ได้ส่งเงินให้ทั้งสิ้น ห้า ร้าน
คือร้านอาหารสองแห่งรวมกว่า สามหมื่น บาท
ร้านขนมอีกกว่า หกหมื่น บาท
ร้านสังขพันธ์รวมเงินเก้าหมื่นบาท
แล้วก็ร้านดอกไม้กว่า สี่หมื่น บาทคุณคิดดูแล้วเป็นแสนๆนะนะ
พันธุ์ตำรวจตรีธีธดลเขาอ้างแบบนี้ครับ
บอกว่าเงินที่เบิกจ่ายมาจากฝ่ายชาปนกิจสงเคราะห์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย

แต่ตอนเบิกเงินมาได้เงินสดมา
เอาใส่เป้ถือเป้ติดตัวกลับบ้านสะพายกลับบ้าน
แต่ตอนจะขึ้นห้องคืออยู่ที่ห้องพักนะ
จะขึ้นห้องเผลอลืมเป้ไว้บนมอเตอร์ไซค์ที่ขับมา

แล้วมอเตอร์ไซค์นั้นมันจอดไว้ด้านล่างของหอพัก
พอนึกขึ้นได้รีบลงมาจากห้องเลย

แล้วปรากฏว่าเห็นแต่มอเตอร์ไซค์ของตัวเอง
เป้ที่ใส่เงินไว้มันหายไป
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เอาเงินไปใช้ส่วนตัว
แต่เงินหลวงมันหายไปเอง
ตอนนี้ก็ตามเงินหลวงนี้อยู่ว่าใครขโมยไปส่วนเงินที่ต้องไปชดใช้
ผู้ประกอบการร้านค้าเนี่ยก็จะควักเงินตัวเองแต่ตอนนี้ก็โอ้โหหมดหนทางเหมือนกันในการที่จะหาเงินมาจ่ายนะครับ
แต่เรื่องนี้ต้องรอกรรมการในการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะอมเงินหลวงหรือว่าอมเงินราชการ